ดิฉันจะพาไปทานยำค่ะยำยำนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงเมนูนี้มันต้องจัดจ้านมันต้องเปรี้ยวแซ่บแน่นอน
ร้านไหนจ้ะถ้าไม่ใช่ร้านนี้จ้า ไปกันยามค่ำคืนนะจ๊ะ
ไปแล้วก็ต้องไปให้ถูกร้านเพราะว่าร้านนี้คือร้านเจ๊หนึ่ง
แซ่บตามปากค่ะ ต้องพูดเลยว่าแซ่บจริง
ร้านนี้อยู่ที่ไหนล่ะบอกพี่กัดเอาไว้ก่อนนะคะ
ตั้งอยู่ถนนเลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เนี่ย
คุณดูเครื่องเขาซะก่อน แม่สดเลยนะพวกซีฟู้ดทั้งหลายทั้งปวง โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่เลยมามากมายเลยค่ะ
ผลหมอกละไม้ก็มี เอาใจคนที่รักสุขภาพ
อยากกินอะไรแซ่บด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ได้วิตามินจากผักผลไม้ด้วย
จะบอกว่าร้านนี้เขามีเมนูแซ่บมากมายสารพัดเมนู
ดิฉันสังเกตที่ตังหูแม่ค้าอย่างเดียวเลยค่ะ

เออนะคะแซ่บยันแม่ค้านี่แหละ

มีทั้งยำปูม้าปูดองกุ้งสดหอยแครงลวกปลาทูสารพัดของทะเล
แถมพวกพืชผักผลไม้ก็มีมากมายให้เลือกสรรนะคะ

นอกจากจะมีเครื่องให้เลือกเยอะแยะแล้ว

คุณภาพความสดใหม่ของอาหารทะเล
แล้วก็รสชาติที่เปรี้ยวเค็มหวานแบบลงตัว
ที่สำคัญคือไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะคุณ
เออร้านนี้แปลว่ารสมือเขาเด็ดจริงเขาอร่อยจริง
คือมีหมดเลยมีทั้งแซลมอนมีทั้งไข่แมงดาไข่ปลาริวกิว
เยอะแยะมากมายที่คุณพูดมานั้นบอกเลยว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้าน
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำนะคะว่าถ้ามาที่นี่กินอะไรดีล่ะ
อันดับแรกเลยค่ะยำแซลมอนเนี่ยค่ะเขาคัดแซลมอนสดเนื้อหวานชิ้นหนาเอามายำ

เมนูนี้นะติดอกติดใจลูกค้าหลายรายแล้ว
ใครชอบจัดไปเลยนะจ๊ะยำแซลมอน
แต่ถ้าใครชอบประเภทไข่อย่างที่น้องใบตองได้สาธยายไปแล้วนั้น

ต้องเลือกเลยค่ะเมนูนี้ชื่อว่ายำสามไข่

ไข่แมงดาไข่ปลาริวกิว อุ้ยคุณดูค่ะ นี่

นี่ไงไข่แมงดาหรือว่าไข่ปูมะก็จัดเต็มอยู่ในจานเดียวกัน
แต่ถ้าใครชอบหมึกไข่ไข่ปลาริวกิ้วไข่ปูม้าแล้วจะเพิ่มกุ้งสด
จะใส่แซลมอนลงไปด้วยเอาทุกอย่างเมาทั้งร้านก็ไม่ว่ากัน

ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้น
แต่ถ้าใครชอบแบบอลังการงานสร้างใส่มันทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะ
ก็จะปรับไปตามราคา

ยำสามไข่ที่บรรยายไปนั้นอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาท

ถูกต้องสดใหม่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ
ขึ้นอยู่กับจำนวนขึ้นอยู่กับปริมาณด้วย
บอกนะตรงนี้เผื่อว่าใครน้ำลายไหลแล้วอยากจะขับรถไปเลย
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบ
เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันชื่อร้านเจ๊หนึ่ง
แซ่บตามปากนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
เจ๊หนึ่งนี่น่าจะยืนหนึ่งในเรื่องความแซ่บนะน้องใบตอง
แซ่บมากเลยค่ะแซ่บตั้งแต่เจ๊ยันยำ
ถูกต้องแล้วดูสิคะถ้าหากว่าเขาไม่สะดวกทานที่ร้าน
เขาก็มีกล่องให้แบบเก๋แบบนี้สะอาดสะอ้านสะดวกสบาย
จริงคือต้องบอกว่าเรื่องความสะอาดสำคัญ
เพราะว่าอาหารทะเลบางทีเราทานสดใช่ไหมคุณ
อันนี้ก็ต้องดูคำนึงถึงเรื่องของความสะอาด
บอกได้เลยว่าร้านนี้เขาสะอาดนะ

เห็นแล้วก็โอ้ท้องร้องแต่เช้าคุณผู้ชมก็ส่งกันมาเถอะ
ข้อความที่บอกมาว่ากำลังนั่งชมตลอดข่าวตอนนี้
ทานอะไรกันอยู่นะครับ